อันนี้ก่อนครับสามีภรรยาทะเลาะกัน
และสามีนะก็จบด้วยการทำร้ายร่างกายภรรยา
คุณเตะเข้าก้านคอจนภรรยาเลือดคั่งในสมอง

และสุดท้ายฝ่ายผู้หญิงกับฝ่ายภรรยากลายเป็นเจ้าหญิงนิทา

เธอยังไม่ได้แบบว่าช็อกหมดสติเลยนะ
คือพอเวลาผ่านไปเธอก็เริ่มมีอาการหนักขึ้นหนักขึ้นไง
ปวดปวดมากชักแล้วก็หมดสติ
ปวดหัวหนักเลยฮะสุดท้ายอย่างที่บอกไปแล้วครับ
กระดูกก้านคอแตกและหักเลือดข้างในสมอง
ขั้นถึงแบบถึงขั้นอาการโคม่าไม่รู้สึกตัวแล้วนะครับ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านเล็กที่หกสิบเจ็ดหมู่สิบห้าตำบลทองเอน
ที่อำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ
ซึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่เจ็ดนะ

ตำรวจสพอินบุรีได้รับแจ้งเหตุทะเลาะวิวาดกัน

มีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสเป็นหญิงนะครับ
ถูกสามีเตะก้านคอจนเลือดคั่งในสมอง
ก็ทีนี้มีการส่งตำรวจชุดสายตรวจเข้าไประงับเหตุ
แล้วก็สามารถควบคุมตัวนายภัยทูลอสมานอายุ สี่สิบหก ปี
คนที่ก่อเหตุแล้วก็เป็นสามีของผู้บาดเจ็บได้นะครับ
ส่วนนี้เป็นเพื่อนบ้านที่ทั้งเห็นเหตุการณ์

ผู้บาดเจ็บก็คือนางอารยาภารัตนภาษีอายุ สี่สิบสาม ปีอาการสาหัสแล้วครับ
อย่างที่บอกไปมาขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้านได้ช่วยกันนำตัวส่งโรงพยาบาลอินบุรีไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ
ส่วนทางด้านของลูกชายผู้บาดเจ็บ
ก็คือนายสุภชัยยิ้มจันทร์อายุ ยี่สิบหก ปี ไปเฝ้าไข้แม่อยู่ที่โรงพยาบาล บอกว่าผมได้ข่าวนะผมรีบเดินทางมาจากกรุงเทพเพราะผมทำงานอยู่ที่กรุงเทพ ก็ปกติไม่ได้อยู่กับแม่ที่สิงห์บุรีนะ นี่ค่ะคนนี้ อืม
ก็ปล่อยแม่อยู่กับน้องชายของผมซึ่งเป็นลูกคนละพ่อกับผมนี่แหละครับ
แล้วก็ทีนี้พอทราบข่าวนะโอ้โหผมเนี่ย ใจหายเลย
แม่โดนหนักขนาดนี้ตอนนี้แม่กลายเป็นเจ้าหญิงนิทรา
คุณหมอบอกอาจจะช่วยไม่ได้ด้วยซ้ำ
คุณหมอบอกว่าแค่อย่างนี้คุณคือรอถอดเครื่องช่วยหายใจ

ลูกชายบอกว่ายังไม่ตัดสินใจในเรื่องนี้

แม้จะรู้ว่าแม่มีอาการสาหัสขนาดไหนนะครับ
เพราะว่าเขาไปทำงานที่กรุงเทพนะครับ

ต่อมาก็มารู้ว่านายภัยทูลผู้ก่อเหตุ
มาติดพันธุ์ชอบพอกับแม่ของผม
มาหาสู่กับแม่เป็นประจำ

ใช่ค่ะคือเขาเคยมีประวัติยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด

แต่แม่เลือกไม่ถูก แม่เลือกไม่ได้อะค่ะ

ตัวลูกชายก็บอกไม่เป็นไรผมทำใจเองนะครับ
แต่ผมก็ยังส่งเสียเงินในการดูแลแม่
แล้วก็จะเดินทางกลับมาเยี่ยมแม่บ้างที่สิงห์บุรี
พอเวลากลับมานะนายภัยทูลก็จะไม่มาหาแม่หรอก

เหมือนกับเขารู้ว่าถ้าเกิดลูกมาก็เขาก็ไม่โผล่มา
ใช่ทีนี้ลูกชายไล่เรียงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับแม่ของเขาให้ฟังแบบนี้ครับ
คือทางโรงเรียนของน้องชายคือเจ้าตัวเล็กสามขวบน้องชายของผม
แต่ว่าคนละพ่อได้โทรมาแจ้ง
ให้แม่ผมไปรับนมโรงเรียนที่โรงเรียนเพื่อให้น้องชายได้กิน
แต่แม่ไม่มีรถจักรยานยนต์ก็เลยขอให้นายภัยทูลไปรับให้หน่อย
แต่ปรากฏนายภัยทูลก็ไม่ยอมไปนะครับ
ทีนี้แม่ก็เลยไปจ้างเพื่อนบ้านให้ช่วยกันขับรถไปรับนมที่โรงเรียน
ทีนี้นายภัยทูลรู้เรื่องก็ไม่พอใจดุด่าแม่
หาว่ามึงไปจ้างเขาทำไมรวยนักหรือไง
จากนั้นมันก็เลยมีปากเสียงกันจากเรื่องเล็กตรงนี้คุณ
มีปากเสียงกันจนนายภัยทูลชกหน้าแม่หนึ่งครั้ง
แม่ล้มขณะที่แม่พยายามจะลุกขึ้นนะ
นายภัยทูลก็เตะซ้ำเข้าที่ก้านคออย่างจังอีกหนึ่งครั้ง
จนแม่เนี่ยโอ้โหมีอาการปวดหัวครับ
เดินไปหาเพื่อนบ้านที่อยู่บ้านใกล้เคียง ไปขอความช่วยเหลือ ค่ะ
ตอนแรกเพื่อนบ้านก็ถามว่าไหวไหมเธอไหวไหม
สรุปแล้วนะฮะตัวของผู้บาดเจ็บคือนางอริยาภาบอกว่าไม่ไหวแล้วปวดหัว
พาไปส่งโรงหมอหน่อยไปหาหมอหน่อย
สุดท้ายไปหาหมอก็อาการสาหัสนั่นแหละนะครับ
ทีนี้ครับตัวของลูกชายบอกว่าตอนนี้ก็ไม่รู้จะทำยังไง
กับชีวิตของแม่ดี จะปล่อยให้แม่จากไปหรือจะรั้งแม่อยู่ดี
เพราะว่าหมอบอกกับลูกชายไงว่าคุณลูกต้องทำใจนะ
เพราะว่าแม่คุณอาการหนักมากคือใช้เครื่องช่วยหายใจตลอดเลยค่ะ

ว่าแม่ เรื่องที่ผมไม่ให้ผมให้เลือกระหว่างเขากับผม
แต่ตอนนี้แม่เขาเลือกไม่ได้เราก็ไม่อยากทำให้แม่ไม่สบายใจ
เราก็รู้แหละแต่เราไม่อยากพูดถึง
ถ้าผมกลับหมู่บ้านเขาก็จะไม่เขาจะไม่มา
แต่ถ้าผมไม่อยู่เขาจะมาหาแม่ผม
อันนี้มีปากเสียงกันเรื่องแค่ครูที่โรงเรียนโทรให้น้องผมไปเอานม
นมที่โรงเรียน แล้วแม่เขาไม่มีรถ
แม่เขาก็จะจ้างคนข้างบ้านให้พาเอารถไปส่งไปส่งหน่อยไปเอานม
มันก็โวยวายใส่แม่ผมแล้วก็ทำร้ายร่างกายแม่ผม
โอ้โหเนี่ยเขาบอกเขาก็ทำใจไม่ได้เหมือนกันนะครับ
แต่ว่าตอนนี้เข้าใจเลยว่าแม่อาการหนักนะครับ
และทีนี้ก็เหมือนเป็นการเตรียมการไว้ก่อนนะคุณ
ตัวลูกชายแล้วก็ญาติพี่น้องผู้บาดเจ็บเนี่ย
ตอนนี้นิมนต์นิมนต์พระนะคุณพระครูปัญญาวุฒิโต
เจ้าอาวาสวัดเชียงรากมาที่โรงพยาบาล
สวดมนต์ครับและทำพิธีเสริมดวงชะตา
โดยยังมีความหวังว่าจะมีปฏิหารเกิดขึ้น
แม้ว่าความหวังหรือว่าโอกาสเหล่านั้นจะริบหรี่เหลือเกินนะครับ
ส่วนการทำคดีนั้นนะฮะตำรวจควบคุมตัวนายภัยทูล
ไปตรวจปัสสาวะพบสารเสพติดครับ
แจ้งข้อหาเสพยาเสพติดแล้วก็ทำร้ายร่างกายผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัส
คุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสาภาพนะครับ

และทีนี้หลังจากนี้ก็ต้องส่งตัวไปฝากขังที่เรือนจำจังหวัดสิงห์บุรีครับ